สวัสดีค่ะคุณชนะสวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนค่ะ สวัสดีคุณชิสาครับ
คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว มาเริ่มกันที่ชื่นชมผลงานของนักกีฬาไทยในการแข่งขันพาราลิมปิกเกมกันก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหเป็นข่าวดีนะคะที่เรียกได้ว่ามาช่วยกลบความกังวลใจกับเรื่องของโควิดได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดี
คว้าเหรียญทองนะฮะไปดูผลงานนะครับกับ การแข่งขัน กีฬาคนพิการก็คือพาราลิมปิกเกมนะครับคุณผู้ชมครับ
มาครั้งนี้ก็สามารถทำได้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นก็ป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยแถมยังทำลายสถิติโลกอีกด้วยครับ
ยอดมากเลยไม่ใช่มีแค่ข่าวดีเรื่องทองแรกเท่านั้นนะคุณชนะ
ยินดีกับคุณฟิลอธิวัฒน์แพงเหนือนะคะคว้าเหรียญเงินมาครองค่ะ
เบียดกันแค่นิดเดียวจริง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องราวของการคว้าเหรียญรางวัลเนี่ยเราก็ภาคภูมิใจอยู่แล้วนะครับ โอ้โหน่าเสียดาย
เพราะว่านักกีฬาทุกคนเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่เพื่อประเทศชาตินะครับ
ค่ะตอนนี้ก็มีเหรียญสะสมอยู่ที่ห้าเหรียญ
ใช่ครับหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและสามเหรียญทองแดงครับ
ค่ะอยู่ที่อันดับสามสิบแปดของโลกนะคะ
ก็ชื่นชมและให้กำลังใจนักกีฬาทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวติดตามการแข่งขันถึงวันที่ห้ากันยายนด้วย
ครับมากันที่เรื่องของมาตรการต่างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาคือบางรายเนี่ย

ก็คือผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนะคะ
อย่างที่เราได้เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังไปว่าจะมีไทม์ไลน์ของการจ่ายเงินเป็นรอบ
คราวนี้ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบบางคนบอกอ้าวฉันอยู่ในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้มที่ต้องได้เงิน

แต่ทำไมยังไม่ได้มาเช็คกันหน่อยคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยมีข้อมูลอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
ถึงยังไม่ได้แล้วก็จะมีการตรวจสอบในช่องทางไหนบ้างนะคะ
เอาข้อมูลมาอัปเดตมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ยังมีประชาชนหลายคนที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มยี่สิบเก้าจังหวัดไม่ได้เงินเยียวยา

คงงงคงสงสัยแล้วค่ะว่าอ้าวทำไมฉันไม่ได้เกิดจากปัญหาอะไร
คือหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้เงินมันไม่เข้าบัญชีนะครับซึ่งก็มีหลายสาเหตุด้วยกันอย่างแรกเลยนะครับ
หลายคนอาจจะยังไม่ได้ผูกเลขบัตรประชาชนเข้ากับระบบพร้อมเพลย์นั่นเอง
ตรงนี้ผมพยายามย้ำหลายครั้งแล้ว
ถ้าคุณทำถูกต้องตามกฎกติกาเรื่องของการผูกเลขบัตรประชาชนให้เข้ากันกับระบบพร้อมเพย์อันนี้ได้แน่นอนนะครับ
อย่างที่สองครับบัญชีถูกปิดจึงทำให้ทางภาครัฐไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีนั้นได้
อย่างที่สามครับบัญชีที่ถูกผูกเอาไว้เนี่ยมันไม่ตรงกันทำให้เกิดปัญหาในการโอน
และอย่างที่สี่นะครับก็คือปัญหาขัดข้องทางระบบซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าผู้ประกันตนทุกคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาโปรดไว้วางใจได้นะ
เพราะว่าล่าสุดวันนี้ทางภาครัฐออกมาประกาศแล้วนะคะว่าผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบคนไหน มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา
แต่ช่วงที่เขาโอนให้เนี่ยยังไม่ได้รับตอนนี้คุณไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แล้วนะคะให้เวลาเดือนหนึ่งเต็มเลยค่ะหนึ่งถึงสามสิบกันยายนนี้
แต่ละช่องทางก็สามารถเข้าไปตามสะดวกนะคะ ก็ช่องทางแรกนะครับติดต่อผ่าน call center เลยง่ายที่สุดโทรไปนะครับด้วยหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกนะครับเพื่อขอทบทวนสิทธิ์
อย่างที่สองครับไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมในเขตของคุณผู้ชมได้เลยนะครับสิ่งที่เราห้ามลืมเลยพกบัตรประชาชนไปด้วย นั่นสำคัญนะคะ
เพราะเขาต้องใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับในการที่จะหาข้อมูลนั่นเองครับ ใช่แล้วค่ะก็ต้องขอย้ำอีกนะคะว่าผู้ที่จะได้รับเงินนั้นหนึ่งจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตราต่างๆที่อยู่ในเขตพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเข้ม และสองคือต้องเป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาแล้วพอตรวจสอบแล้วจะมีขึ้นในระบบว่า อืม
ของการประชุมของคณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า
คือให้เริ่มฉีดวัคซีนเข็มที่สามให้กับประชาชนทั่วไปได้นะครับ
ในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้
แต่ยังไม่ระบุยี่ห้อว่าจะเป็นวัคซีนยี่ห้อใดนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์วัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันในช่วงนั้นด้วย
โดยกลุ่มประชาชนเข้าเกณฑ์ที่จะสามารถฉีดได้นะครับ

ซึ่งก็ได้รับไปแล้วเนี่ยไม่นานนะครับ
ก็คือเรื่องของการรับวัคซีนไม่ต่ำกว่าสามเดือน
อกจากนี้ก็ยังมีประเด็นของวัคซีนไฟเซอร์ที่กระจายฉีดตามกลุ่มเป้าหมายต่าง
ที่มันยังคงมีเหลือในหลายจังหวัดนะคะ
จากล็อตวัคซีนไฟเซอร์เจ็ดแสนโดสที่ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและกรุงเทพมหานครตรวจสอบดูหน่อย
บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้าฉีดกันครบหรือยัง
และจากนั้นถ้ามันยังมีเหลือเนี่ยเอาไปใช้สำหรับกรณีอื่นได้อันนี้ให้ตรวจสอบกัน
ครับก็คือเร่งฉีดไฟเซอร์ให้กับกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ก็คือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
กลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดโรคแล้วก็หญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป

ถ้าใครได้รับเข็มแรกกันไปแล้ว

อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูกันก่อนว่าสิทธิ์ของคุณนั้นจะได้รับในแบบไหน
หรือคุณก็ไปยื่นขอที่จะฉีดวัคซีนกันได้

เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องต่อไป
เราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นดูสิคะ
แม่กู มึงกูมีคลิปกูมีคลิปเสียง กูมีคลิปเสียงมึงด่าแม่กู นั่นไง ทะเลาะกันแบบนี้

ขึ้นล่ะคะเนี่ยช่วงหน้ากลับมาตามต่อ

คู่กัดสะบัดข่าว คำพูดของมึงกูอัด คุณผู้ชมครับอย่าลืมส่งข้อความไลน์มาพูด
คุยกับเราได้นะครับร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็น

ข่าวต่างที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามนะ ทักทายคุณ
ผู้ชมทุกคนที่ส่งไลน์มาคุยกันเลยนะคะแล้วก็มีประเด็นข่าวมากมายหลากหลายอยากจะให้
พูดคุยกัน เรื่องของเรื่องนะครับหลายหลายข่าวที่เราได้เห็นกันเนี่ย
บางครั้งบางคราวมันเกิดขึ้นจากความแบบว่า

แต่เรื่องของเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่งโทรไปด่าผู้หญิงคนหนึ่ง

สุดท้ายผู้หญิงคนนั้นน่ะอืม
โอ้โหให้เพื่อนไปหลอกล่อให้ผู้ชายคนนั้น

เพื่อที่จะมาด่าว่าคืนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

มึงขอโทษกูมึงด่าแม่กู มึงกูมีคลิป กูมีคลิปเสียง ขอโทษกูมีคลิปเสียงมึงด่าแม่กู มึงจะเอาปากมึงไว้

มันมีเรื่องแฟนพี่พี่แก้มต้องเข้าใจ มึง ไม่ได้พูดครับ

กู มึงพูดว่าไง รวยมึงรวย มึงรวยเหรอ ฮะ มึงอย่า ด่าพ่อล่อแม่คนอื่น มึงอย่าทำนิสัยแบบนี้ มึง ปากมึง ปากมึงอะ ปากมึงอะ ที่กูไม่ทำ มึงต้องพูด
ให้ดูกันแบบนี้บอกไว้ก่อน
เราไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการใช้ความรุนแรงนะ ใช่ค่ะ
แต่มันมีที่มาที่ไปครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับทางเพจอยากดัง
แล้วก็มีข้อความมาว่าตอนแรกว่าจะไม่ลงจะไม่ลงแล้วแต่สุดท้ายก็ลง
เรื่องของเรื่องเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้หญิง
เหมือนกับว่ายังคาใจแล้วก็ให้ผู้หญิงอีกคนไปล่อลวงให้ผู้ชายคนนี้ออกมา
ที่ว่าด่านี่คือด่าไปถึงพ่อแม่ไงคือเธอเองก็ทนไม่ได้ที่ผู้ชายคนนี้พาดพิงด่าถึงพ่อแม่เขาก็แบบไม่ไหวไงคะ
ก็เลยให้เพื่อนใช่ไหมไปตามผู้ชายคนนี้มาและในคลิปนี้นะคะน่าจะมีผู้หญิงสัก
สาม คนคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปอีกคนนึงที่ที่ได้ยินเสียงเนี่ยคือถือถือสากด้วยเอางี้พูดภาษาชาวบ้านเราเนี่ยนะ
แล้วก็อีกคนนึงคอยห้าม ฝ่ายหญิงก็ถามผู้ชายว่าโอ้มาด่าล่อด่าพ่อล่อแม่เขาทำไมเขาเนี่ยอัดคลิปไว้หมดแล้วนะ
ผู้ชายยกมือพนมมือขึ้นมาเลยคุณชนะ บอกผมไม่ได้พูดเออแล้วก็ถึงขั้นก้มกราบเลยนะคะ ยกมือขอโทษขอโทษ
แต่ผู้หญิงที่ถือสากอยู่เนี่ยนะคะถึงขั้นโมโหมากไปตีหัวดังป๊อกอะ ถ้าได้ยินเสียงมันจะดังป๊อก
ใช่นะคะก็เป็นเรื่องที่แบบน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ก็เรื่องนี้นะครับดูไปดูมาแล้วเนี่ยจนถึงจบคลิปนะฮะก็อย่างที่เห็นฝ่ายชายเขาก็บาดเจ็บ
อ้าวลักษณะเหมือนกับว่าผู้ชายเขาก็วิ่งหนีไปแล้ว
ส่วนฝ่ายหญิงก็ไล่นะไปจนถึงรถบรรทุกอะค่ะ

ทางฝ่ายหญิงก็บอกว่าอย่ากลับมาเหยียบแถวนี้อีกนะ
แล้วที่สำคัญถ่ายไว้หมดแล้วทะเบียนรถบริษัทเอาไว้ด้วย

ขู่ถึงหน้าที่การงานเลยนะคะ
คลิปนี้โพสต์ออกมาแล้วก็มีคนคอมเมนต์มากมายหลากหลายแล้วค่ะ
บางคนก็กึ่งแซวกึ่งหยอกเนี่ยบอกว่าโอ้โหแค่เห็นสากยังยกมือไหว้ขนาดนี้
ถ้าเป็นปืนเป็นมีดเนี่ยจะขนาดไหนโถพ่อคุณครับ

ขำกันแหละนะหรือบางคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้
หรือบางคนก็เห็นด้วยตรงที่ว่าแบบว่าแม้ถ้าพูดจาไม่ดีกับผู้หญิงแบบนี้ก็สมควรโดนแบบนี้

แต่ว่าก็อย่างที่ว่านะเราก็ไม่ได้อยากจะให้เกิดความรุนแรงแบบนี้

แปลว่าพูดจาดีแล้วกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนั่นแหละ
ใครที่มาด่ากันพาดพิงกันก็คงไม่มีใครรับได้ทั้งนั้น

อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมรับไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามีกลุ่มผู้ที่เล่นพนันเสพยาเสพติด
อยู่กลางเมืองอุตรดิษฐ์เลยค่ะมานั่งรวมกลุ่มกันคุณผู้ชมตำรวจแบบนี้ทนไม่ได้

วาง

ดป๊อกเก้าผมป๊อกผมป๊อก ไม่ใช่

คือตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดภาคหกและชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุตรดิตถ์
บุกมาตรวจสอบร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ริมคลองชลประธานอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะครับ
เนี่ยค่ะมีการเปิดเพลงเสียงดัง
กลุ่มวัยรุ่นทั้งผู้ชายผู้หญิงสิบสองคนเนี่ยมารวมกลุ่มการเล่นการพนัน
ไม่สวมหน้ากากอนามัยน่ะ บางคนก็สวมแหละบางคนก็ไม่สวมแล้วก็ดื่มสุรายต่างหากเล่นป๊อกป๊อก
เอาจากการตรวจค้นนะครับก็พบอะแน่นอนล่ะไพ่ครับสามสำรับนะฮะ
แล้วก็เงินสดอีกเจ็ดหมื่นกว่าบาทก็เกือบแปดหมื่น
ที่สำคัญเจออะไรรู้ไหมคุณชิสา ยาเสพติด
ยาเค หล่นอยู่บนพื้นห้อง แล้วมีกัญชาแห้งแล้วก็กัญชาผง ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดกันด้วย พบว่าปัสสาวะม่วงไปสามคน
โดนแน่แน่ล่ะค่ะหลักฐานคาตาแบบเนี้ยครับตำรวจเลยแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันอืม
ข้อหาฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน ส่วนยาเสพติดนั้นอยู่ระหว่างสอบสวนสามผู้ต้องหาที่พบว่ามีปัสสาวะสีม่วง
เพื่อที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็นำตัวทั้งหมดเนี่ยส่งสพเมืองอุดรธา
อุตรดิษฐ์ค่ะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็เตือนกันแล้วอะ
อย่ารวมกลุ่มกันไม่ว่าจะเป็นการป้องกันแพร่ระบาดโควิดก็ตามหรือว่า
ราชกำหนดฉุกเฉินนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นแหละ
และการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราบอกแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะ
ไปที่จังหวัดฉะเชิงเซากันบ้างนะครับไปเจอกับหนุ่มรอปภท่านหนึ่งนะครับ
ลักษณะโอ้ยเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
วยวายอยู่กลางถนนแบบนี้คุณตำรวจก็ต้องไปจัดการครับ
ไม่มีปัญหาอะไร แล้วเราไปนั่งริมริมนี้ไปนั่งริมถนนนี่มันตรงนี้มันอันตรายน้องคนอีสานใช่ไหม คนอำเภออะไร
ไปอยากกลับบ้าน อ๋อ ไปไปเนี่ย ไปว่าดี
คือไปจับ เออ นั่นแหละเออ
ตำรวจไม่ได้มาจับนะน้องนะ เออนั่งนั่งเอาโอเคนั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งนู่นนู่นนู่นไอ้ตั้งไอ้ถังแดง บ่ต้องพูดถึง
สุดท้ายนะครับคุณตำรวจก็ต้องเกลี้ยกล่อม
เดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีคุยกันดีใจเย็น
ใจเย็นคนที่นั่งอยู่เนี่ยชื่อว่านายกิตตินะครับ
อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นรอปภก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัย
สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะมึนเมาเลยครับ
เขาขับขี่รถจักรยานยนต์นะมาจอดที่หน้าเทศบาลตำบลพิมพาอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราฮะ
แล้วก็ไปนั่งอยู่กลางถนนสายพิมพาเกาะไร่ตรงนี้เอะอะโวยวาย
ในมือน่ะถือบัตรประชาชนเอาไว้ เออ นะเป็นช่วงเหตุการณ์กลางดึกเที่ยงคืนนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฉะเชิงเซาก็เลยต้องนำรถมาจอดขวางขวางถนนเลยค่ะ
แล้วเปิดสัญญาณไฟเอาไว้ป้องกันอันตรายไงใครขับมาใช่ไหม
กลางค่ำกลางคืนเกิดไม่เห็นชนเปรี้ยงไปเนี่ยโอ้เป็นเรื่องอีก นั่นน่ะสิ
ตำรวจสายตรวจเองก็ต้องมาเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานนะคะกว่าที่จะลุกไปคุยกันริมถนน
อะสอบถามหน่อยแล้วกันมันยังไงมันยังไงนายกิตินะครับก็พอจะตอบได้อยู่บ้างอะนะ
ในพื้นที่ตำบลคลองนิยมมาตราอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ถามว่ากินเหล้าอะไรเหล้าขาว โอ้โหเหล้าขาวนี่ดีกรีแรงใช่ไหม
เนี่ยครับคือเขาบอกว่าในช่วงที่เขาไปอยู่แถวอำเภอ
บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อกับตำบลพิมพาอำเภอบางปะกง
แล้วเขาเนี่ยถูกคนทำร้าย ก็เลยพยายามหาคนช่วย
โอ้โหไม่มีใครช่วยหรอกครับเพราะช่วงนั้นเป็นเวลาเคอร์ฟิลล

ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีน้ำใจนะแต่มันช่วงดึกดื่นเคอร์ฟิลล์เขาอยู่แต่ในบ้านกันไงทำไงทีนี้
ทีนี้เขาเลยตัดสินใจขี่รถจักรยายนมาจอดไว้ที่หน้าเทศบาลตะบนพิมพา
แล้วนั่งอยู่กลางถนนขอความเป็นธรรมอย่างนั้น
อ่าชาวบ้านก็พอจะได้ยินเสียงเอะอะโวยวายแหละ
คนที่ขับขี่รถในช่วงนั้นก็ต้องหลบหลบไม่ให้ชนนะคะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาพูดคุยเจรจา
เออสุดท้ายนายกิติยอมลุกจากกลางถนนนะแล้วไปนั่งข้างๆทางอะไรตำรวจต้องพาไปอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วคิดดูเนี่ยเห็นไหมคนคนเดียวตำรวจมากี่ กี่หมดกองพักไหมเนี่ย ดื้อด้วย
สักพักสุดท้ายขึ้นรถคุณตำรวจไปไปสงบสติอารมณ์ที่สภบางประกง
ก็ต้องใส่กุญแจมือเอาไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าคุยไปคุยมาสักพักเดี๋ยวเกิดอาการคลั่ง
นี่มีฉีดอะไรด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ น่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
เห็นไหมเห็นน้ำฟ้าเนอะสถานการณ์แบบนี้มันก็อันตรายไปหมดเลยนะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นอย่าได้ดื่มเหล้าเมายาเลยเห็นไหมเพราะถ้าหมดสติแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์วุ่นวาย

อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสลดใจเหลือเกินคุณผู้ชม
มีคนเนี่ยมาทิ้งเด็กทารกแรกเกิดอะค่ะทิ้งไว้ที่ถังขยะจนกระทั่งว่ามดเนี่ยนะ
มันมาเข้าปากเข้าหูน้องไปหมดเลยแต่โชคดีค่ะที่คนเลี้ยงวัวมาได้ยินเข้าแล้วก็
พาไปรักษาตัวน้องจะเป็นยังไงบ้างไปดูเหตุการณ์กันค่ะ

ใครต่อใครว่ากันไปอีกทีหนึ่ง อ้าวไปดูกันหน่อยนะครับ
คนที่เขาไปช่วยเด็กนะครับก็คือนายฟิตรีสตาปอนะครับ
เขาบอกว่าขณะที่คุณพ่อนะก็คือนาย มหสันสตาปอกำลังนำวัวเนี่ย
ก็ไปเลี้ยงอยู่แถวนั้นแล้วก็กำลังให้น้ำวัวอยู่
ปรากฏว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง เขาก็เรียกไปไปดูเอ๊ะยังไง
ได้ยินจากถุงดำอะแถวนี้มันมีถุงดำอยู่อะ
ทีนี้ไงเขาก็บอกให้ลูกเขาน่ะไปดูไปดูไปดูด้วยกัน
สุดท้ายไปพบกับเด็กทารกแรกเกิดอยู่ในถุงดำมดเต็มตัวเลย
ค่ะแล้วก็แบบแหมยังมีเลือดปนอยู่ด้วยอะคุณชนะ
นั่นดิครับเขาบอกว่ามีสายสดือด้วยนะ
เนี่ยนะฮะสภาพตอนเจอเป็นอย่างนี้
สายสดือยาวประมาณสักสิบห้าเซนติเมตรอยู่ด้วยโอ้โหสภาพน่าสงสารมาก
ร่วมด้วยช่วยกันล้างตัวเด็กก่อน

แล้วก็โทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับเด็กไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ
น้องอยู่ในถุงดำแล้วก็มีผ้าขาวเปื้อนเลือดอยู่ ห่อน้องอยู่อะ
แล้วก็น้องร้องร้องไห้โวยวายแบบโคตรทรมานอะ
ตอนนั้นเด็กอยู่คือมดกัดเต็มตัวเลยทั้งหูทั้งจมูกอะไร
เข้าเข้าปากหมดเลยตกใจครับผมสงสารน้องมากเลย
บอกนั้นคือแบบเกือบร้องไห้แล้วอะเพราะว่า น้องแบบร้องแบบทรมานมากเลย
ก็เลยแบบช่วยได้ที่ช่วยก็อาบน้ำน้องไปก่อนอะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หมู่หนึ่งตำบลรูสมีแลอำเภอเมืองปัตตานีนะคะ
ตำรวจสพปัตตานีทราบเรื่องแล้วแล้วบอกว่าตอนนี้อาการของเด็กปลอดภัยแล้วค่ะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะโดยทางชุดสืบสวนเนี่ยจะตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ดูสิว่าเด็กคนนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใครพามาทิ้งแล้วเดี๋ยวติดตามตัวแม่มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็มีความผิดนะคุณผู้ชมความผิดพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กนะคะ
แล้วก็ผิดกฎหมายอาญาด้วยมีทั้งโทษจำคุกโทษปรับ
เอาอย่างนี้ถ้าพ่อแม่หรือใครก็ตามเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงลูกได้จริง
คุณอย่าไปทิ้งคว่างเขาเขาหนึ่งชีวิตอะจริงนะฮะ
โทรไปปรึกษานี่เลยศูนย์ประชาบดีกระทรวงพมเนี่ยนะคะ
ปรึกษาดูเผื่อหน่วยงานในพื้นที่เขาจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างดีกว่าจะทิ้งน้องไว้แบบนี้

คุณผู้ชมครับพิษของโควิดก็ทำให้ญาติมิตรต้องอยู่ห่างกัน
ถูกต้องแล้วค่ะอยากจะอยู่ใกล้กันก็ไม่ได้นะ
เพราะว่าบางทีเราอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มก็ต้องส่งลูกของเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ไม่ได้เจอกันนานแต่พอได้มีโอกาสเจอกันคุณชนะ ดีใจแบบนี้ล่ะค่ะ

การปฏิบัติตามนโยบายป้องกันโควิด สิบเก้า

โอ้คุณชิสาคุณเล่าความรู้สึกก่อน
ดิฉันเห็นแบบนี้แล้วก็เหมือนตัวเองเลยค่ะ

ถ้าเป็นเด็กอยู่กับคุณยายคุณย่าให้ดูแลแทนใช่ไหมคะ
แล้วถ้ามีโอกาสได้มาเจอพ่อแม่จริงเนี่ย

น่ารักมากเลยอะแล้วเป็นภาพที่เป็นภาพที่แบบทราบซึ้งนะเอา
นี่เห็นไหมลูกวิ่งไปหาแม่
แล้วยังไงรู้ไหมคะแม่มีเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม นี่

นี่ลูกเห็นแล้วโอ้แม่ไม่เจอนานทำไมแม่อ้วนขึ้น
แม่แม่กินเยอะเหรอพ่อพ่อ

ทำไมทำไมถึงได้อ้วนขึ้นขนาดนี้

โอ้ยลูกเอ้ยพ่อดูแลแม่ดีช่วงนี้แม่กินเยอะ
แม่เขาจะได้มีน้องมาให้พี่เล่นด้วยกัน น่ารัก

มันก็ยังพออดทนโทรหาอะไรกันได้เนอะแต่อย่างเด็กเด็กเออ
มันเป็นวัยที่เขาควรจะได้อยู่ใกล้กับคุณพ่อคุณแม่ถูกไหม
พูดถูกมากเลยคุณชนะคือหลายคนเห็นแล้วก็ซึ้งน้ำตาจะไหลไปด้วยอะค่ะ
ถามว่าทำไมต้องอยู่ห่างกันล่ะก็คือพ่อกับแม่ของน้องเนี่ยอยู่ระยอง
เจอโควิดระบาดหนักพ่อกับแม่ก็เป็นห่วงไงนะ
ก็เลยส่งลูกไปอยู่กับคุณย่าที่ตราดจริงจังหวัดก็ไม่ได้ไกลกันมาก
เดือนเต็มเลยนะเอางี้เรามีคลิปของน้องคนนี้
เลยหัวใจหัวเต้นเลยเหรอ

ตอนตอนนี้คือตื่นเต้นมากใช่ไหม

แต่ว่าท้ายที่สุดก็ได้เจอกันแล้ว

เป็นภาพบรรยากาศดีเป็นความรู้สึกดี
ที่มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันในช่วงเวลาแบบนี้
หลายคนเครียดนะให้ดูอะไรแบบนี้บ้างเนาะ
ก็ได้ให้ยิ้มได้นะคะไม่ใช่แค่พ่อแม่ลูกที่พัดพรากไม่เจอกัน
สามีกับภรรยาไม่เจอกันก็คิดถึง
โดยเฉพาะคิดถึงรสมือภรรยา ภรรยานี่มีเสน่ห์ปลายจวักน้ำพริกค่ะน้ำพริกฝีมือเมียนี่แหละเป็นเหตุ
ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องอารวาสกับเจ้าหน้าที่แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศูนย์กักตัวเพื่อสังเกตอาการโรคโควิดในตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ
เหตุการณ์นี้วุ่นวายพอสมควรจนตำรวจเนี่ยต้องไปถึงที่เลยค่ะ
ไปถึงเนี่ยนะคะ คู่กรณีสองฝ่ายถูกจับให้อยู่แยกกันแล้วอะค่ะแล้วก็เริ่มพูดคุยกับฝ่ายหนึ่งก่อนคือนางสาวธิดารัตน์อายุยี่สิบแปดปี
เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์กักกันครับเล่าให้คุณตำรวจฟังว่าช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยนะ
เมียของนายวิชาญนายวิชาญเป็นหนึ่งในผู้ที่กักตัวอยู่เนี่ยนะคะ
เมียน่ะมาหาเอาอาหารปรุงสำเร็จได้แก่น้ำพริก ผักลวกแกงผลไม้มาฝาก อืม อืม
เจ้าหน้าที่ตรวจดูซิอาหารที่นำมาส่งเนี่ยผ่านไหมอืม
ปรากฏว่าไม่ผ่านคุณชนะเอาเข้าไปได้แค่ผลไม้เท่านั้นเออ
แล้วถามว่าทำไมอะ ทางเจ้าหน้าที่ให้เหตุผลว่าเพราะก่อนหน้านี้เคยมีญาติเนี่ย
นำอาหารมาให้กับผู้กักตัวกินแล้วท้องเสียถึงต้องส่งโรงพยาบาลไง
ครับ เอาแต่งานนี้นายวิชาญคนที่ถูกกักตัวอยู่อะ เขาก็เลยห้ามไม่ให้เอาเข้า
เขาไม่พอใจไงอยากจะกินน้ำพริกฝีมือเมียแต่ไม่ได้กิน
ทำไงอะก็ไป ด่าว่าเจ้าหน้าที่เสียงลั่นเลย แล้วเขาว่าเดินปรีนะ
เขาจะไปทำร้ายอีกต่างหากตัวเจ้าหน้าที่เขาเป็นผู้หญิง
เขาก็ตกใจวิ่งหนีแล้วก็โทรไปแจ้งคุณตำรวจนะครับ
ไม่ให้เอากับข้าวเข้าเป็นผลไม้หนูหนูเอาให้พี่เขาก็ได้นะคะ
หนูก็ว่าอย่างนี้หนูก็พูดกับเขาเพราะนะคะ
พูดกับแฟนแฟนเขาก็เข้าใจ แฟนเขาบอกว่าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วทีนี้แกก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดียืนแล้วทีนี้ อ่า
ไม่ใช่เรือนจำนะไม่ใช่นักโทษนะคือเขาพูดหยาบกว่านี้
แต่หนูขอพูดเป็นกลางกลางค่ะไม่ใช่นักโทษนะที่จะที่จะมาให้
ขนาดนักโทษเขายังได้กินข้าวเลยเขาโกรธหนูมาก
เขาฉีกไอ้เชือกฟางนะคะแล้วเขาวิ่งมาหาหนูเลยค่ะ
คือคือจะมาทำร้าย ใช่ค่ะจะมาทำร้าย
ทีนี้แฟนเขาก็เลยดึงเอาไว้แฟนเขาดึงเอาไว้ดึงเอาไว้ โอ้
ทางด้านนายวิชาญไปฟังเขาบ้างนะ
ใช่ค่ะนายวิชาญอายุสี่สิบสองปีเขาเล่าว่าไง
เขาบอกว่าเขามาจากกาญจนบุรีแล้วก็มาตะกักตัวอยู่ที่ศูนย์นี่แหละ
อยู่ทุกวันที่นี่ก็กินแต่ข้าวกล่อง
เขาบอกทนกินมานานหลายวันแล้วแหมรสชาติมันไม่เหมือนรสมือเมียไง

ไม่ถูกปากเลยโทรศัพท์ไปบอกเมียเลยว่าเออตำน้ำพริกมาให้หน่อยที่รัก

แล้วให้เอามาส่งที่ศูนย์เมียไงรักผัวใช่ไหมคุณ

ทำอย่างสุดฝีมือแต่พอมาถึงเนี่ยก็อย่างที่บอกเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นห่วงว่ากลัวจะท้องเสียไง
เอางี้ละกันเขาก็พยายามอธิบายเพิ่มเติมนะว่าทำมาแล้วร้อน
มันจะเป็นอะไรไปล่ะปะโถเอ้ยอะไรอย่างนี้เออแต่เจ้าหน้าที่เขาก็เป็นห่วงจริง
เกิดว่าอาหารเป็นพิษอะไรขึ้นมามันจะเรื่องใหญ่กว่าเดิมนะ
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าท้ายที่สุดยังไงคุยกันทำความเข้าใจกันแล้ว
ทางตำรวจก็เลยขอร้องให้คุณวิชาเนี่ยพี่วิชาอดทนนิดนึง
เดี๋ยวจะได้ออกจากศูนย์กักตัวนี้แล้วพี่ประชันก็น่ารักนะ
อีกไม่กี่วันก็ครบกำหนดแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปกินน้ำพริกฝีมือเมียไป
เข้าใจทั้งสองฝ่ายจริงคือทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เขาก็อยากจะให้ศูนย์ของเขามันเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร
ขณะเดียวกันคนที่เขากักตัวด้านในโอ้มันก็ต้องใช้เวลาหลายวัน
แต่ผมบอกแบบนี้ก็ต้องอดทนกันหน่อยเนาะ
ทุกอย่างมันจะได้ผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับ

เรื่องของการทานอาหารร่วมกันกับภรรยาหรือคุณแฟนอะไรก็ตามเนี่ย

ถ้าหากเจอคำถามแบบนี้กรุณาตอบตอบตอบให้ถูกนะครับ
รามกินข้าวกับอะไรอร่อยที่สุด ปลากระพล ครับ

ไก่ ไอ้ อ๋อกินข้าวกับเมีย

ก็นี่แหละ แต่คุณภรรยาคุณเมียคุณแฟน

ก็แหมบอกใบ้ให้แล้วไงว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้น

สั้นคำเดียวว่ากินกับเมียนี่แหละอร่อยที่สุดก็คือจบแล้ว

ไม่ต้องไปห่วงเลยว่าคุณมีเมนูอะไรทาน

สาวหลายคนก็อยากจะรักษาหุ่น
ก็เลยบอกคุณสามีว่าวันนี้ฉันจะกินแค่ไข่ฟองเดียวก็พอ

วันนี้ตาจะลดนะตาจะกินแค่ไข่ต้มอย่างเดียว

รู้สึกมนมันท้องยังไงไม่รู้อะ

ถ้าแบบนี้ไม่มีแรงทำงาน

แบบนี้ไม่ผ่านนี่ทำงานไม่ได้นี่แบบนี้

แล้วแต่ จานเดียวคงไม่อ้วนนะแบบนะ

สรุปเยอะกว่าแม่อีก
สรุปเยอะกว่าเดิมอีกนี่
เออเยอะกว่าที่ที่ผู้ชายเขากินด้วยคุณชนะ
กะจะกินฟองเดียว

แต่ว่าเราต้องทำงานมันจะไม่มีแรง
กินมาโอ้เต็มจานเลย เออ ก็เหมือนเป็นไรเลยก็กินข้าวจานเดียว แต่จานเดียวที่ว่า ข้าวพูนๆเลย
แล้วก็แหมมีทั้งขนมเค้ก

ดิฉันเข้าใจดิฉันเข้าใจผู้หญิงก็จะประมาณนี้

กินข้าววันละกี่จาน หลายจานนับไม่ถ้วน

กินเผื่อ กินเผื่อกินเผื่อแต่เรื่องของการดูแลสุขภาพก็ดูแลกันไปแล้วกันนะฮะ
ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าคุณชนะมันค่อนข้างชุนละมุนวุ่นวายเหมือนกัน
แบบนี้มีปัญหาแน่นอน อ้าวมากันสามคนแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เป็นความเสียหายที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เสียงดัง โครมอะแล้วเหตุการณ์ไวมากเอา โอ้โหคุณ ชนะ เออ ฟัง เสียงเนี่ย
ดูดูผู้ชายคนนี้ตกอกตกใจ ค่ะแล้วฟังเสียงคุณผู้ชมมันเป็นรถที่ขับมาไวมาก
บาดเจ็บถึงสองคนนะคะก็คือคนที่อยู่ในรถเก๋ง
รถคันนี้คือจอดจอดอยู่เฉยแล้วถูกชนท้ายอะค่ะ
แล้วก็มีรถเนี่ยกระเด็นไปชนรถชาวบ้านที่จอดอยู่อีก

ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะแล้วก็มีบาดแผลที่คางฝั่งซ้ายด้วย
ที่น่าตกใจคือเธอกำลังตั้งท้องด้วยคุณชนะ
ทางกู้ภัยก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลบ่อทองไปก่อนนะครับ
ค่ะทีนี้ไปเจอกับอีกหนึ่งคันฮะ
รถกระบะอีซูซุสีเทาทะเบียนหนึ่งททหารสามสี่สามสองชลบุรี
คันที่ก่อเหตุไล่ชนเก่งนิสสันนั่นแหละ ค่ะ
ชนแล้วยังไงรู้ไหมหนีไปต่อครับ
ไปจนถึงแยกไฟแดงบ่อทองตำรวจสกัดเอาไว้ได้
จุดตรงนั้นมันห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสักสามร้อยเมตร
ชัดเจนหลักฐานคือฝากระโปรงหน้าโอ้มีรอยยุบ
พบถังแก๊สอยู่หลังกระบะสามถัง
ไปเจอคนขับคนขับเป็นผู้หญิงฮะอายุสามสิบหกปี
ท่าทางเธอดูตกใจ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร

ผู้หญิงคนนี้เป็นอดีตภรรยาของนายบอยนามสมมุตินั่นแหละ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องขับรถไล่ชนกัน
อ้าววันนี้มีโอกาสได้ถามในบอย

บอยว่ายังไงไปฟังเสียงเลยค่ะ
ตามมาแล้วก็มามาชน
ไม่คิดเลยครับไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะกล้าทำขนาดนี้
แล้วรถที่มาชนก็เป็นรถของแฟนใหม่เขาด้วย
เข้ามาชนอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าเขาเนี่ย
มันเหมือนกับว่า คิดคิด สั้น
โทรหาผมเพื่อว่าผมอยู่ไหนบอกผมอยู่กับอยู่กับเมีย

รื่องเลยครับหลังจากนั้นมารถก็ไล่บี้กันมา

เดี๋ยวเราสรุปอย่างนี้ละกันคือนายบอยเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อวานเนี่ย
บอยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากเมียเก่า
บอกให้ช่วยตามหาเมียใหม่นี่หน่อย
เพราะว่าทะเลาะกันแล้วเมียใหม่หนีออกจากบ้านไปสองวันแล้ว
ก็คงคนคุ้นเคยกันไงเมียเก่าไง
ก็เลยให้ไปช่วยช่วยตามหาไม่พอนะ
ให้ช่วยหาข้าวหาปลาไปให้แม่ของในบอยทานอีก

ขอยืมเงินอีกห้าร้อยด้วย เป็นภรรยาเก่าที่แสนดีมาก โอ้โห เอ้า
แล้วระหว่างนั้นนะครับตัวนายบอยเองเนี่ยก็ออกไปตามหาภรรยาคนปัจจุบัน

สุดท้ายเขาบอกว่าก็เจอนะก็เลยขับรถกลับมาด้วยกัน
แต่ยังไม่ทันได้บอกกับภรรยาเก่าว่าเจอตัวภรรยาใหม่แล้ว
อ้าวก็เลยเนี่ยมีปัญหาสิคะ
เออก็เลยอยู่เหมือนกับว่าเอ๊ะภรรยาเก่าเขาอาจจะไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ก็เลยขับรถมาชนท้ายรถเก่งเขาแบบนั้น
เรื่องของเรื่องเราฟังแค่ฝ่ายเดียว
จริงต้องฟังอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่เขาขับไปชนก็คือตัวภรรยาเก่า
ว่าเหตุผลกลใดทำไมถึงทำอย่างนั้น
แล้วไม่ได้แค่บาดเจ็บกันแค่สองฝั่งนะ
ก็คือเรื่องของเรื่องรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทาง
ถูกชนไปด้วยกี่คันรู้ไหม

รถฟอร์ดสีดำรถกระบะอีซูซูแล้วก็เก๋งโตโยต้า
โอ้โหกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับแบบนี้
สิฮะทางตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะ
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และมีผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายถูกปรับไปห้าร้อย
ส่วนค่าเสียหายรถชาวบ้านตอนนี้ก็คือเจรจากันอยู่อะค่ะ
แต่ทั้งสองก็ยอมความกันแล้วนะคะ
อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่าเราก็พยายามที่จะติดต่ออดีตภรรยานะ
ว่าเอ๊ะพี่ทำไมถึงชนหรือคิดยังไงนะตอนนั้น
แต่ยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ตอบสั้นว่าเรื่องจบแล้ว
คุยกันเข้าใจแล้ว เอาล่ะ ยังไงซะ
สิ่งที่ฝากเตือนไว้คือใจเย็นนะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลิกลากับอดีตภรรยาแล้วก็ไม่จำเป็นก็
ก็แยกย้ายกันไปเลย มันบางทีนะเออ
มันก็พูดตามเพลงป่ะความหักมันควรจะมี
คนเท่านั้น มากกว่านั้นปัญหามาแน่นอนนะฮะ ค่ะ
ไปดูเรื่องราวแปลกกันบ้างนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เพราะว่าหลอนจริงเรื่องของเรื่องนะครับ
คือมีคุณพ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว
เผาเรียบร้อยแล้วแต่คุณหลานบอกว่าเฮ้ยลักษณะเหมือนเหมือนตามมาด้วยอะฮะ
เนี่ยครับตามมาในลักษณะอย่างนี้ครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยฮะเห็นแบบนี้เนี่ยแล้วอยู่ด้านกระจกหลังรถอะ
แล้วนึกว่าเฮ้ยหรือว่าหรือว่าเป็นเรื่องราวของวิญญาณ
เดี๋ยวนะคะหรือฝุ่นอะไรหรือเด็กใครเอาหน้ามาแนบกระจกอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เป็นไปได้หมดนะฮะแต่รอยลักษณะแบบนี้มันอยู่ด้านหลังอะแล้วยังไงรู้ไหม
เรื่องเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยใบหน้ามันคล้ายกับนายแคล้วมั่นคงอายุหกสิบเจ็ดปี
คือคุณพ่อที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
อ่าลูกหลานเองเห็นก็งงอะนะว่าเอ๊ะมันมันเป็นรอยประหลาดจริง
แล้วก็ทุกคนมั่นใจเลยว่านี่แหละเป็นใบหน้าของพ่อของพ่อแคล้วนี่แหละนะคะ
เพราะว่าเหมือนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มกว้างใบหน้าเห็นฟันขาวอีกต่างหากนะ
เหนือขึ้นไปเนี่ยจะเห็นเป็นรูจมูกเห็นไหมแล้วมีเหมือนมีหนวดนะคะ
มีหนวดด้วย นั่นแหละนะคะซึ่งซึ่งลูกบอกเลยว่าเหมือนพ่อจริงจริงอะ
เอาเอางี้ละกันนายปริชามั่นคงคนนี้เป็นลูกชายคนโตของครอบครัวนะ
เขาก็เล่าว่าพ่อแคล้วเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคชราที่บ้านเมื่อวันที่สี่สิงหาคม
และทำพิธีชาปนกิจไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคม
พอเช้ามืดวันที่ยี่สิบเก้าทุกคนในครอบครัวก็พากันไปเก็บอัฐิเพื่อนำมาใส่โกรธเก็บเอาไว้ที่บ้าน
หลังจากเก็บกระดูกเสร็จก็นำใส่โกรธแล้วก็ถือขึ้นมาบนรถ
แต่หลังจากที่นำกรวดไปไว้ที่หิ้งพระเสร็จเรียบร้อยเอ้าลูกชายคนเล็กของนายปรีชาตะโกนบอกมาเลยว่า
หน้าปูหน้าปูหน้าปูอยู่ที่กระจกรถ คนรีบไปดูเลย โอ้ลูกหลาน ไปดูแล้วก็ตกอกตกใจแล้วก็เชื่อว่าพ่ออาจจะตามกลับมาอยู่ที่บ้านกับลูก
หรือบางคนก็คิดว่าเอ้ยพ่อจะมาให้โชคหรือเปล่านะแล้วก็เลยมาเดินสอดส่องดูรถคันนี้สิ
ถ้าอย่างนั้นคุณชิสาโอ๊ยไม่ต้องอ่านแล้วชัดเจน โอ้ชี้ด้วย คันนี้แหละเนี่ยเนี่ย เอออ้าวเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ให้ดูอะไรดี ดูยี่ห้อก็ได้ เอาใครดูไม่ทันก็ ไปกอดูหัวเทป ดูสีรถก็ได้ค่ะ โอ้โหคนโบราณจริงๆอ่าก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะกับครอบครัว เรื่องของการสูญเสียนะ
แสดงความเสียใจด้วยแล้วกันเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะดูกันที่เรื่องต่อไปนะครับดูกันหน่อยกับเด็กคนนี้ เขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง
เฮ้ยอะไรคะ นี่ถ้าอยากจะรู้ว่าสัมผัสได้ถึงอะไรกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว
อยากให้คุณชนะดูคลิปนี้คุณผู้ชมด้วยเหมือนกันนะคะ
ลูกชายเนี่ยร้องเรียกหาแม่
ร้องยังไงก็ไม่ยอมหยุดสักทีจนพ่อเนี่ยบอกว่า
ลูกแม่ตายไปแล้วเราอยู่กันแค่สองคน
สุดท้ายเรื่องนี้คนลุกสู้เลยค่ะ
อะไร
แม่อะไรลูกฟังพ่อนะแม่ตายไปแล้ว
เราอยู่แค่สองคนสามคน
พ่อลูกแล้วก็พี่บูม

โดนบาทาคุณแม่มาแบบนี้

ตัวลูกเขาก็หาแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน

ลากันไปด้วยภาพของการแข่งขันระหว่างลูกไก่กับหมาตัวน้อย

ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ